เรื่องของแมวกันหน่อยคุณผู้ชมมีผู้หญิงคนนึงนะคะ
เปิดประตูบ้านออกมาปุ๊บเอ้ามีถุงปุ๋ยมัดปากถุงแน่นเลยค่ะ
วางอยู่หน้าบ้านตุ้มต่อมแล้วนะ
ใครเอาอะไรมาทิ้งไว้หน้าบ้านเราวัตถุอันตรายหรือเปล่าก็ลองแกะดูปรากฏว่าข้างใน
เออเป็นแมวค่ะครับไม่ใช่แมวตัวเดียวนะคะมีแม่แมวหนึ่ง
ลูกแมวอีกสี่รวมแล้วห้าตัวค่ะ มาหมดเลยเนี่ยค่ะ มาทั้งครอบครัว เออ
อ๋อเอามาปล่อยเป็นครอบครัวเลยอะทำไมมันเร็วอื้อหือ
จังเอ้ยทั้งทั้งนั่นเลย แมวลูกแมวสามชอบมั้ง ใคร เออแต่ก็เห็นรักเนี่ย
ออกมาลูกออกมา แล้วก็ไม่ร้องไม่อะไรเลยใส่กลัว
แปลว่าน่าจะมาปล่อยเมื่อคืนเนี้ย ลูกตั้งกี่ตัวนะ สามสี่ตัว
ลูกสามสี่ตัวมัดอยู่อย่างนี้ไม่ร้องไม่อะไรเลยอะกอดลูกโอ้โห
ใครว่าเข้าใจจัง ทำไมเลวแบบเนี้ย บ้านนี้หรอก อะ
คุณผู้ชมลองดูสายตามันที่มองขึ้นมาสิ แล้ว มันคือดูลูกแมวตาแป๊วมากอะ ดูดิ
ลูกแมวตัวนิดเดียวสีดำนะสี่ตัวสีดำมีลายสวยทุกตัวเลยด้วยนะ
เนี่ยตัวนี้น่ารักนะ สวยทุกตัวเลยแต่คือลักษณะมันคือ
หน้าตามันดูสิ้นหวังมากอะค่ะว่าทำไมคนถึงเอามันมาไว้ในกระเป๋า
กระสอบปุ๋ยแล้วก็มัดปากถุงซะแน่นเคราะห์ดีนะคะ
พอมันเป็นกระสอบปุ๋ยเนี่ยคือถุงมันเป็นเหมือนถุงสารนะคะ
มันก็ยังมีอากาศให้หายใจคือมันก็ไม่ตายกัน
แต่ก็อย่างที่เขาบอกอะไม่ร้องไม่อะไรสักแอะเลยคงจะกลัวค่ะ
แล้วก็คงมีคนเอามาทิ้งเอาไว้ตอนกลางคืน
เจ้าของโพสต์เขาด่าเลยนะเขาบอกว่าดูความจุดของคนไม่มีปัญญาเลี้ยง
เอาแมวมาปล่อยบ้านชาวบ้านเขาตื่นมาตกใจเลย
นึกว่าถุงอะไรน่าสงสารมากมาทั้งครอบครัวแม่หนึ่งลูกสี่
รวมไปทั้งหมดห้าตัวด้วยกันค่ะ
เราไม่ได้เป็นคนรักแมวไม่ได้เป็นธาตุแมวขนาดนั้นเรายังเห็นแล้วยังสงสารเลย
เห็นแล้วอยากจะเอากลับมาเลี้ยงที่บ้านเลยสายตามัน

คนแชร์แล้วก็คอมเมนต์คลิปนี้กันเยอะมากนะคะ

คุณอุ้มเป็นแม่ค้าที่เป็นเจ้าของบ้านและเป็นคนโพสต์คลิปนี่แหละว่า
มีคนมาติดต่อรับแมวไปหรือยังแมวเป็นยังไงบ้าง
แบบหลายคนก็อยากจะมาติดต่อขออุปการะนะ
คุณอุ้มบอกว่าจริงที่บ้านเธอก็เลี้ยงแมวอยู่แล้ว
ไอ้เจ้าตัวนี้น่าจะเป็นแมวบ้านของเธอเองนั่นแหละที่เข้ามาดม
ก็เลยบอกว่าคุณพ่อเธอตัดสินใจเลี้ยงหมดเลย
นี่ไงได้บ้านแล้วจะเลี้ยงเองหมดเลยทั้งห้าตัวนะคะ
แม่หนึ่งลูกสี่อืมก็ชื่นชมนะแล้วก็ยินดีกับครอบครัวแมวครอบครัวนี้ด้วยแล้วกันนะคะ
ที่เจอคนใจดีแต่คนที่มักง่ายนะอย่าทำแบบนี้อีกนะ
จริงอยู่นะว่าคุณคิดว่าเออมันน่าเอ็นดูมันน่าสงสารเอาไปปล่อยไว้เดี๋ยวเขาก็เลี้ยงให้
คือเขาก็เลี้ยงให้จริงแหละค่ะเพราะว่าเขาสงสารแต่มันไม่ใช่เรื่องอะค่ะ

เป็นภาระเขาถ้าเลี้ยงไม่ไหวก็อย่าเอามาเลี้ยงตั้งแต่แรกนะคะ
แมวก็ชีวิตเหมือนกันถึงมันจะเล็กกว่าเราแต่มันก็มีชีวิตมีคุณค่าเทียบเท่าเรานะ

ก็เชื่อว่าคนที่รับเลี้ยงไปจะได้บุญ
จะได้บุญเพราะแมวเขาก็จะให้คุณกับคนที่เลี้ยงเขาด้วยแหละ

อันนี้ห้าตัวแม่หนึ่งลูกลูกสี่ใช่ไหม